ไปดูบรรยากาศของพิธีรับศพนายวิราชัยพราสัยนะครับ
ซึ่งเป็นอดีตเอกอัครราชทูตณกรุงวอร์ชิงตันดีซีนะครับ
มีการทำพิธีต้อนรับกลับบ้านอย่างสมเกียจนะครับ
ที่บริเวณลานด้านหน้าอาคารคลังสินค้าของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
จังหวัดสมุทรปราการกระทรวงการต่างประเทศจัดพิธีรับศพนายวิราชัยพลาสัย
อดีตเอกอัครราชทูตณกรุงวอร์ชิงตันดีซีขึ้นอย่างสมเกียรตินะครับ
โดยมีนายดอนปรมัติวินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
นางอลิซาเบธปราศัยภริยาอดีตเอกอัครราชทูต
อดีตข้าราชการระดับสูงผู้บริหารและข้าราชการของกระทรวงการต่างประเทศ
พร้อมด้วยญาติแล้วก็พนักงานฝ่ายปลอดอากรของคลังสินค้า
ท่ากาศยานสุวรรณภูมิเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ครับ
แล้วก็มีการนิมนต์พระสงฆ์มาด้วยนะครับซึ่งครอบครัวได้นำศพกลับถึงประเทศไทย
ถึงไทยตอนห้าทุ่มยี่สิบนาทีครับจากนั้นกองทหารเกียรติยศแปดนาย
แบกหีบศพอดีตเอกอัครราชทูตออกจากช่องทางพิเศษ
โดยมีพระสงฆ์และครอบครัวของอดีตเอกอัครราชทูตเดินถือกระถางทูบและรูปถ่ายนำหน้า
ผ่านกองทหารเกียรติยศโดยมีผู้บังคับกองทหารเกียรติยศสั่งแถวกองทหารทั้งเจ็ดสิบนาย
แสดงความเคารพและทหารกองเกียรติยศนำหีบศพขึ้นรถบรรทุกหีบศพ
ก่อนที่รถนั้นเป็นรถของตำรวจจะนำขบวนรถหีบศพเคลื่อนออกจากอาคารคลังสินค้า
เพื่อนำไปประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลที่วัดมกุฏกษัตริยารามราชวรวิหารกรุงเทพมหานครต่อไป
สำหรับอดีตเอกอัครราชทูตวิรชัยนั้นได้ถึงแก่อนิจกรรม
ขณะดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตไทยประจำสหรัฐอเมริกา
ด้วยโรคโลหิตจางอย่างรุนแรงนะครับ
และภาวะอวัยวะภายในล้มเหลวเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาครับ